ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีนะฮะ
ก็ถูกฆ่าเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมนะครับทั้งฟันทั้งยิงเลยล่ะ
เขาเป็นคนงานรับจ้างตัดอ้อยนะครับทีนี้จากการสันนิษฐานเนี่ย
คาดว่าอาจจะมาจากเรื่องของชู้สาวหรือเปล่าเพราะว่ามีการติดต่อพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขามีสามีแล้วค่ะอ่าแต่หญิงคนนี้เขาออกมาให้การแล้ว
ตำรวจบอกว่าถ้าจากคำให้การทั้งหมดเนี่ยก็สงสัยจะสามีของหญิงคนนี้นี่แหละนะครับ
เมื่อเช้าวานนี้นะครับตำรวจสพนเรือรับแจ้งเหตุ
พบศพผู้เสียชีวิตอยู่ที่ตลาดนัดในบ้านโคกสูงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับอ่าก็จะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะ
ที่ล้มอยู่ใกล้กับศพนะครับผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายอำพรใต้วารินอายุยี่สิบแปดปี
เป็นชาวบ้านโคกสูง หมู่สองตะบนกุฎกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
สภาพศพก็คือถูกของมีคมฟันเข้าที่บริเวณลำคอที่ปากที่ท้ายถอย
ส่วนที่หน้าอก ถูกยิงด้วยกระสุนปืนสองนัดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐานต่างไปแล้ว
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่ามาจากเรื่องชู้สาว
เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายนั้นแอบไปพบปะพูดคุย
มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีสามีแล้ว
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปดูคดีนี้หน่อยนะครับ
คือบริเวณดังกล่าวเนี่ยเปลี่ยวมาก นี่ขนาดกลางวันนะ

กลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกลางคืนนี้จะแบบไม่มีไฟส่องสว่างอะนะ
พื้นที่ยังมีคราบเลือดติดอยู่กับพื้นนะครับแล้วก็มีอาหารเส้นไหว้
ทางครอบครัวเขาคงมาเชิญดวงวิญญาณนะครับ
จากการสอบถาม นางบูใต้วารินที่เป็นแม่ของผู้ตายบอกว่าลูกชายคือเสาหลักของครอบครัว
ทำงานได้ก็จะเอาเงินมาให้แม่ลูกชายเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่เคยมีปัญหากับใครยังไม่มีครอบครัวยังโสด
แต่ก็เห็นว่าลูกชายเนี่ยมีการคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงคนหนึ่ง

แต่ลูกก็ไม่เคยเล่าให้แม่ฟังนะว่าคุยกับใคร
ก็เลยไม่รู้ประวัติของผู้หญิงที่ลูกคุยด้วย
คืนก่อนเกิดเหตุ ได้ยินว่าลูกชายคุยโทรศัพท์อยู่
แต่ก็ไม่คิดว่าลูกชายจะออกไปนอกบ้านนะ
ก็ได้ยินเสียงพัดลมเนี่ยที่เปิดอยู่ในห้องของลูกชายเนี่ยยังเปิดอยู่เลย
จนกระทั่งตอนเช้ามีคนมาบอกว่าลูกเสียชีวิตอยู่ที่ตลาดนัด
ยังบอกคนที่มาบอกเลยว่าจะเป็นไปได้ยังไง

ก็เลยไปเปิดดูในห้องอ้าวไม่เจอลูก
ก็เลยรีบไปดูนะฮะตามที่เขาบอกว่าเจอศพลูกชายเนี่ย
พบว่าเป็นลูกจริงนะฮะยอมรับว่าตกใจมาก
เสียใจมากไม่คิดว่าลูกชายต้องมาจบชีวิตแบบนี้
แม่ของผู้ตายยังบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกเสียชีวิตนั้น
เชื่อว่าคงเป็นเมื่อคืนนั่นแหละคืนที่มีผู้หญิงโทรศัพท์โทรมาคุยกันด้วย
แล้วก็คงนัดให้ลูกชายออกไปหากระทั่งเสียชีวิต
หญิงสาวที่โทรมาเนี่ยที่โทรมาแล้วบอกให้ลูกออกไปหา
แม่ของผู้ตายบอกว่ารู้มาว่าเขาก็มีครอบครัวแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุนั้นเป็นใครแล้วลงมือฆ่าลูกชายเพราะอะไร
เขาอยู่บ้านเจ้าของอ้อยเขานี่ มันฉี่ไล่มาพูดมาน่ะผู้หญิง มันพูดมาบา นัดกัน

ที่ผ่านมาพอจะรู้ว่านายอำพรคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง

รู้จักกันมาประมาณเดือนนึงแล้ว
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยจะชอบโทรศัพท์มาหาตอนเวลากลางคืน
แต่พอจะได้ยินข่าวมาว่าผู้หญิงคนนี้มีครอบครัวแล้ว
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เคยบอกกับนายอำพรแล้วด้วย
แต่นายอำพรก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริง

มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็ตกใจนะคะ
เพราะว่าคืนเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้ก็ส่งข้อความมานัด

จนกระทั่งมาเกิดเหตุขึ้นก็เลยคิดว่า
ผู้หญิงคนนี้ที่โทรมานัดเนี่ยค่ะน่าจะมีส่วนรู้เห็น
ในการเสียชีวิตของนายอำพร
เขาก็มาถามว่าเออพี่พี่ว่าผู้หญิงคนนี้จะมีผัวไหมอย่างนี้
เขาก็จะมาถามก็บอกว่าเอ้ามันไม่น่าจะมีแล้วเหรอเห็นเขาบอกว่ามีแล้วนะก็
ก็บอกไปอย่างนี้ค่ะ แล้วน้องอ้างยี่เขาว่ายังไงครับผม เขาบอกว่าไม่น่าจะมีหรอกมั้ง
เขาก็พูดอย่างนี้เคยเห็นเป็นรูปผู้หญิง
ภูมิบ๊อบนะที่ที่ที่เขาวีดีโอคอลมาคุยด้วยกันเลยบอกว่าเอาคนนี้เหรอมันก็บอกว่าใช่ใช่ก็เห็นแบบผ่านผ่าน ค่ะ อืม มันก็ไม่ประมาณยี่สิบ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
กว่าต้นต้นนี่แหละมั้งคะคิดว่าแบบว่าแฟนเขาน่าจะรู้
แล้วก็แบบความหึงหวงอย่างนี้

คุณตินักข่าวของเราก็ไปที่ที่ทำงานของผู้หญิงคนนี้
ครับที่เขาก็สงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายอำพร
อืมเพื่อนร่วมงานของผู้หญิงคนนี้บอกว่าหญิงสาวคนนี้ชื่อเล่น
ชื่อว่าพิมค่ะมาทำงานที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ได้ประมาณสองเดือน
มีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนสามีมารับส่งที่ทำงานตลอด
แต่พิมก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว
แต่เคยได้ยินคุยโทรศัพท์กับอีกฝ่ายเรียกว่าอ้วน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ชอบไปคุยโทรศัพท์อะค่ะ
ส่วนนายอำพรก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่เพิ่งจะคบกันมารู้ก็ตอนเป็นข่าวนี่แหละ
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการแสดงออกให้เห็นเลย
หลังจากเกิดเรื่องพิมเขาลาออกนะคะ
เขาให้เหตุผลว่ากลัวว่าสามีจะตามหา อืม
แกเข้ามาทำงานก็ยังไม่นานนะคะเพิ่งจะทำได้เดือนกว่า
แกก็เป็นคนขยันค่ะขยันล่าเริงนะคะขยันล่าเริง
เราก็รู้แค่นั้นแหละค่ะ เขามีครอบครัวหรือยังครับผม
มีแล้วค่ะ น้องผู้เสียชีวิตน้องอ้างยี่เนี่ยครับ
เราทราบไหมครับว่าเขาคบหากันอะไรแบบนี้ครับ
ไม่รู้หรอกค่ะแต่ช่วงหลังมาเนี่ยเห็นน้องพิมเนี่ยคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์ว่าอ้วนอ้วนแต่ไม่ใช่แฟนเขาค่ะก็แค่นั้นแหละ
ตอนนี้น้องพิมยังทำงานอยู่ที่นี่ไหมครับไม่ค่ะลาออกแล้ว
ลาออกไปเมื่อไหร่ครับ เมื่อคืนเขาให้เหตุผลว่ายังไงครับในการ เมื่อคืน
เขาบอกว่าอยากมาทำงานอยู่แต่เขาไม่กล้าเขากลัวสามีเขาตามหา
เขาบอกแค่นั้นแหละ อืม แล้วเราก็ได้คุยกับพิมพ์ด้วยนะคะ ครับ
หญิงสาวที่ถูกอ้างถึงอะค่ะ อ๋อ เขาบอกว่าเขารู้จักกับนายอำพรได้แค่ไม่กี่วันเอง
แต่ไม่ได้จ่ายเงินแล้วบอกว่ารอเอาเงินให้ในคืนวันที่เก้ามกราคม
ก็จะมารอเอาเงินให้หลังเธอเลิกงานตอนสี่ทุ่ม
ที่ตลาดนัดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากที่ทำงานไปประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเมตรนะคะ ครับ
เก้ามกราคมเธอเลิกงานก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจุดที่นายอำพรบอก
จะไปเอาเงินค่าน้ำมัน ก็เจอนายอำพรมารอก็เข้าไปหา
แต่จู่สามีมาเจอนี่นายตุลาคมอุดมดีสามีมาเจอ
ก็เลยมาถามว่ามาทำอะไรกันเธอก็เลยตอบสามีว่ามาเอาเงินค่าน้ำมัน
นายอำพรก็บอกเหมือนกันว่าเอาเงินมาจ่ายค่าน้ำมันแต่สามีเธอไม่เชื่อ
สี่ทุ่มอะ ใช่ก็เลยทะเลาะกัน เธอก็เลยบอกว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุย
เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยนะคะเธอบอกเธอปล่อยให้สามีอยู่กับนายอำพร
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแต่ก็ไม่ได้เอกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ไม่กลับไปดูด้วยเธอบอกเธอกลัว อ๋อ พอเช้ามาถึงมารู้ว่านายอำพรเสียชีวิต
แล้วตรงบริเวณที่เจอกันที่สามีมาพบเนี่ยก็ไม่คิดว่าสามีจะกล้าลงมือนะ
เพราะเธอบอกว่าไม่ได้เห็นว่าสามีถืออาวุธอะไรมาด้วยไม่ได้ถือปืนไม่ได้ถืออะไรมาเลยอะค่ะ
แล้วสามีก็ไม่น่าจะลงมือแบบนี้ไม่น่าจะกล้าสามีเธอเป็นคนที่ไม่เคยทำร้ายใคร
อ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของนายอำพรนะคะ
ที่ผ่านมาไม่เคยคุยกับนายอำพรเชิงชู้สาวด้วยไม่เคยโทรหาไม่เคยส่งข้อความนัดให้นายอำพรออกมาหา
ส่วนตอนที่คุยโทรศัพท์แล้วเรียกอีกฝ่ายว่าอ้วนเป็นการคุยกับลูกอายุสี่ขวบลูกชายชื่ออ้วน

บัดทีนี้พี่คนนึงเรามาเติมน้ำมันพี่คนตายเนี่ย วันที่แปดแกมาเติมน้ำมัน แกเลยว่าวันที่เก้าตอนหนูเลิกงานก็ได้หนูค่อยไปเอาเงินกับพี่ พี่สิออกมาถ่ายอยู่ทางเขาบ้านหนองไผ่ แกก็เลยมารออยู่นั่นหนูก็บ่คิดว่าแกสิมารออีหลี หนูก็เลยขี่รถไปไปเอา
กับว่าท่านคุยกัน พอหนูไปขี่เข้าไปหนูก็เห็นไฟรถแก แล้วที่นี่หนูก็บ่คิดว่าเป็นแกหนูก็เลยขี่เข้าไปหนูก็เลยไปจอดก็ว่าเป็นแกหนูก็เลยขี่เข้าไปเนาะ
บัดทีนี้ก็ว่าท่านลงรถแฟนหนูก็มาพอดี
หนูแกก็เลยว่าสุภากันมาเห็นอย่างอยู่นี่
หนูเลยว่าโอ๊ยไม่ได้มาเห็นอย่างดอกหนูมาเอาเงิน
ผู้ตายแกก็เลยว่าผมมาใช้หนี้
น้องเขาผมเป็นหนี้เขาร้อยหนึ่ง

แล้วที่นี่แฟนหนูแกก็ไม่ได้ฟังอย่าง

แต่ว่าหนูก็ไม่เห็นแกถืออย่างออกมา
พอหนูขี่รถไปถึงสาราหนูก็ได้ยินเสียงปืนแต่ว่าหนูก็งวกหันมาเบิ้งอยู่

เรายืนยันไหมว่าเราไม่ได้บอกว่าอันนี้พี่ขอโทษนะ
เราไม่ได้คุยกับเขาในเชิงชู้สาว

ก็อาจสิเป็นแบบว่าคือจั่งเราไปยิงหนูยิงหยัง

เลาก็เลยสิตัดสินใจของเลาไปจั่งซั้น
ขอโทษนะก่อนหน้านี้เราเคยคุยกับใครผู้ชายคนอื่นไหมแล้วจนทำให้
จ้ะคันหนูคุยแฟนหนูที่รู้ประจำ
เพราะว่าเล่นเฟสเล่นไหนเราสิเล่นของหนูพร้อม
หลังเกิดเหตุนี่เราคุยกับแฟนเราหรือยังได้สอบถามหรือยัง ก็บ่ได้คุยกันกลับไปบ้านแกก็ไปส่องประตูในห้องกับเบิ่งธรรมดา แกก็ออกมาสตาร์ทรถประมาณยี่สิบนาทีแต่ว่าก็บ่เห็นออกไป ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งแกเลยว่าแกก็เลย
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางผู้ที่เจอผู้ตายในคืนวันนั้นน่ะนะ
เขาได้ให้สัมภาษณ์กับคุณตินักข่าวของเรา

ซึ่งพนักงานสอบสวนสพนเรือบอกว่าตอนนี้ได้ออกหมายจับ
นายตุลาคมอุดมดี สามีของ นางพิมนะฮะ
ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ออกหมายจับและข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ขณะที่ชุดสืบสวนตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่
เพื่อนำมาดำเนินคดีเอามาสอบปากคำนะครับ
และมีรายงานว่าจากการสืบสวนพบว่าขณะเกิดเหตุในคืนวันนั้น
ยังมีเยาวชนชายอายุสิบหกปีอีกหนึ่งคนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เยาวชนชายุสิบหกปีคนนี้เป็นญาติของนายตุลาคมแล้วก็หลบหนีไปด้วยกัน